พิสิทธิ์มหันนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรื่องของ
ฝนฟ้าขนองนั้นถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องให้
ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะใครก็ตาม
แต่ที่ต้องวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทาง
ท่องเที่ยวเพราะว่าตอนนี้หลายพื้นที่ทั่วไทยมีโอกาสต้องเจอกับฝนและฝนฟ้าคะนองโดยเฉพาะช่วงเช้าวันนี้ครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีรายงานว่าหลายจุดนั้นมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะบริเวณใจกลางพื้นที่กรุงเทพมหานครฝนเหล่านี้นั้นตกลงมาอย่างหนักมีฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมไปถึงลมกระโชกแรงด้วยซึ่งแน่นอนครับทำให้เกิดน้ำท่วมขังแล้วก็มีผลต่อการจราจรนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับถ้าหากเราตรวจสอบจากภาพถ่ายดาวเทียมตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
เมฆที่ก่อตัวเหนือท้องฟ้าเมืองของเรานั้นค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวส่วนใหญ่นั้นปกคลุมในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกนะครับภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกแถวๆบริเวณจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดนะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่อันดามันตอนบนพื้นที่เหล่านี้มีรายงานว่ามีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
ปัจจัยด้วยกันครับปัจจัยอย่างไรก็คือกรสายลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับซึ่งเป็นมรสุมฤดูฝนที่พัดปกคลุมเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องตั้งแต่กลางเดือนที่ผ่านมาพัดปกคลุมแบบนี้แต่ว่าตอนนี้อ่อนกำลังแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งครับที่เข้ามาเติมเต็มความชื้นให้มากยิ่งขึ้นก็คือกรส
อยู่ติดกับภูเขาแล้วก็ใกล้กับลำห้วยมีร่องรอยดินไหลหรือว่าเลื่อนบนภูเขามีรอยแยกของพื้น
อยู่บนเนินหน้าหุบเขาและเคยมีโครนถล่มมาก่อนมีน้ำป่าไหลหลากมีน้ำท่วมบ่อย
มีกองหินเนินทรายปนโครนแล้วก็ต้นไม้ในห้วยหรือว่าใกล้หมู่บ้าน
ห้วยนะครับจะมีก้อนหินขนาดเล็กและใหญ่ปะปนกันตลอดท้องน้ำพื้นที่เหล่านี้เอง
หากสังเกตเห็นคือพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะต้องเจอกับดินถล่มเกิดขึ้น
ดังนั้นใครที่รู้ตัวว่าอยู่ในบริเวณดังกล่าวตอนนี้ยังคงต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการ
รวมไปถึงสังเกตสัญญาณธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงที่กึกกล้องมาจากกลางป่า
รวมไปถึงสีของน้ำที่เริ่มเปลี่ยนพื้นที่เหล่านี้มีโอกาสที่จะต้องเจอแน่นอน
ดังนั้นเหล่านี้เองเป็นสิ่งที่จะสามารถช่วยให้ทุกคนรอดจากภัยพิบัติเหล่านี้
และทั้งหมดนี่คือจับตาเตือนภัยนะครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ